อาจารย์เฉลิมชัยโคสิตพิพัฒน์นะคะก็ได้กล่าวนะคะว่า
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาได้ทรงรวบรวมศิลป์ของแผ่นดิน
ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่านะคะก็คือศิลปะที่เกี่ยวเนื่อง
กับศิลปะต่างๆในประเทศนะคะติดตามกันได้จากเสียงของอาจารย์เฉลิมชัยค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าท่านทรงทำอะไรไว้แก่แผ่นดิน ศิลป์ของแผ่นดินนั่นไปดู
ท่านไปดูนั่นคือสิ่งที่มีค่าที่สุดของประเทศนี้
ไม่ใช่รถไฟฟ้า ไม่ใช่เครื่องบิน ไม่ใช่ตึก
แต่นั่นคือสิ่งที่มีค่าที่สุดที่ฝรั่งจะต้องแห่กันมาทั้งโลก
มาดูสิ่งที่ สมเด็จพระนางเจ้าท่านได้วางไว้
ให้แก่ชาติบ้านเมืองของเรา ท่านรู้ไหมนั่นคือสิ่งที่สุดยอดของสมคุณค่าที่สุด
ที่มากกว่าตึกมากกว่าเครื่องบินมากกว่าบ้าบอคอแตกมากกว่าทุกอย่าง
ในโลกนี้ นั่นคือ ศิลปะ ศิลปะที่ยิ่งใหญ่ของประเทศชาติของเรา
ท่านได้หลอมรวมเอาคนเก่งทั้งหมดของทุก ทุกด้าน
นั่นคือสิ่งที่พิเศษที่สุด นะครับเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุด
อยากให้คนไทยเรามองตรงนี้อยากให้รัฐบาลเรามองตรงนี้
ว่าสิ่งที่เราจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ประเทศชาติของเรานั่นคือศิลปะ